ปเดตชีวิตของพี่โดโดยุทธพิชัยกันหน่อย
ก่อนหน้านี้เราอัปเดตหน้าตาเขาไปแล้ว
ตอนนี้เป็นวัยละอ่อนแล้วนะคะเพราะไปทำหน้ามาใช่ไหมล่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้เนี่ยหล่อแล้วแหละแต่ว่าหลายหลายคนบอกว่า
พี่โดโดช่วงนี้ห่างหายจากหน้าจอไปนะ
จะทิ้งวงการบันเทิงหรือเปล่าบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้
พี่โดโด่เนี่ยกำลังจะคัมแบ็คมาเลยเพราะว่ามีบทบาทให้ทำอยู่หลายอย่างเลย
หลายคนก็สงสัยแบบนี้เนี่ยพี่โดโดเขาไปมูเตลูมาหรือเปล่า
ก็ไม่พลาดเนาะต้องอัปเดตชีวิตกันหน่อยนะคะว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
คิดจะออกจากวงการบันเทิงแล้วหรือยัง
ซึ่งพี่แจ๊กกะรีนเขาไปหาคำตอบมาให้แฟนคลับแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
โด่เนี่ยบอกว่าผ่านมาเก้าปีนะจนตอนนี้เนี่ยรับหน้าที่เป็นอาจารย์สอนที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
สอนหนังสือขนาดนี้เนี่ยงานในวงการบันเทิงฟังดีนะ
ยังไม่ทิ้งไปไหนเพราะอะไรยังมีผลงานอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยคือเขาพักกองอยู่เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยต้องไปรักษาใบหน้าไง
เขาไปทำหน้ามาก็ต้องใช้เวลารักษาตัวเองนิดนึง
พอถามถึงเรื่องมูเตลูที่หลายคนเขาฮิตกันพี่โด่เนี่ยได้มูกับเขาด้วยไหม
แล้วเคล็ดลับการมูมีอะไรบ้างไปฟังกันหน่อยค่ะ จริงๆผมไม่ใช่สายมู ผมเป็นสายปฏิบัติแต่แฟนอะสายมูยังยังยังพอๆกันได้ยังพอๆบอกเขาได้ว่า

ขึ้นอยู่กับว่าเรามีบุญเก่าที่ทำไว้กับสิ่งที่เราไปมูไหมถ้าเราไม่มีเลยเหมือนเราไม่มีเงินฝากธนาคารไว้เลยอะถึงเวลาเราจะไปเบิกก็เบิกไม่ได้ นี่ไงมันแต่ละคนเขาก็มีเคล็ดลับในเรื่องของการมูเตลู
อย่างคุณอย่างนี้ก็ไปมูบ่อยคุณก็เหมือนกันใช่ไหม
เคล็ดลับไหมเวลาไปมูแบบเราต้องทำยังไงถึงจะสำเร็จสมอย่างใจหวัง
ดิฉันรู้สึกว่าเวลาเคล็ดลับในการไปมูของดิฉัน
ดิฉันจะจ้องตากับเทพให้นานที่สุด

ท่านไปเลยถึงความในใจแล้วก็เรื่องราวที่อยากจะให้มันเกิดขึ้น
เชอรี่นี่เธอออกแนวขู่เทพนะ
เธอเนี่ยไม่ได้แบบจะขอเขา
เข้าใจมาตลอดว่านั่นคือเคล็ดลับของฉันในการที่แบบขอแล้วได้

เออนะคะฉันเนี่ยนะทำจิตใจให้บริสุทธิ์แล้วก็แบบว่าหาดอกไม้สวยๆไปมอบให้
เพราะเชื่อว่าสิ่งสวยงามเนี่ยมันจะแบบว่าสร้างโดนบันดาลสิ่งดีมาให้เรา

ใจบริสุทธิ์แบบนี้
เออแต่ละคนก็มีเคล็ดลับที่แตกต่างกันออกไปเนาะ

ก็ดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมล่ะคะเคล็ดลับอะไรบ้างอย่าลืมแชร์กันบ้างแล้วกันเนาะคุณผู้ชมค่ะ